คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นี่ยังไม่หมดนะเครื่องเรื่องราวของของกินเนี่ยยังไม่หมด
อยากจะพาไปทานข้าวแกงเหลือเกิน ใช่ไปทานข้าวแกงเด็ดๆอร่อยๆกันนะคะ
สำหรับร้านข้าวแกงเมืองตรังร้านนี้จุดเด่นของร้านก็คือใช้วัสดุธรรมชาติ
มาเป็นภาชนะในการใส่อาหารคุณเรียกได้ว่ารักโลกรักสุขภาพนะคะ
แล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ นี่ไปดูหน้าตากันก่อนนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านวันวานตั้งอยู่ริมถนนสายตรังพัทลุงตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
นายพิสารเกิดควรเจ้าของร้านเขาบอกว่าภาชนะบรรจุอาหารที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
จะใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างเช่นใบตองแล้วก็กาบหมากมาทำเป็นกระทง
หรือกระบอกไม้ไผ่มาทำเป็นแก้วน้ำคุณเห็นบนโต๊ะไหม เนี่ย ครับ
แก้วน้ำจากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็มีเชือกกล้วยพันเอาไว้
รวมไปถึงเวลาเขาห่อข้าวเนี่ยนะคะใช้ใบตองห่อเสร็จ
ก็จะใช้เชือกกล้วยเนี่ยมัดห่อข้าวอีกทีหนึ่ง ธรรมชาติสมัยก่อนเลยนะ โอ้
คืออะไรอาหารอะไรก็ตามนะครับถ้ามาห่อด้วยใบตองแล้วเนี่ย
มันก็จะทานแล้วจะได้ความรู้สึกอร่อยมากขึ้นเพราะมัน หอมไงหอม อืม
ใช่แล้วก็ไม่เป็นมลพิษด้วยเห็นไหมดิฉันรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยคุณ
ก็ถูกอกถูกใจลูกค้านะคะแล้วก็นักชิมจากทั่วประเทศ
ส่วนเมนูอาหารที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้เป็นอาหารถิ่นภาคใต้
มีทั้งคั่วกลิ้งหมูแกงส้มกบตับผัดตะไคร้
แล้วก็ยังมีเมนูเด็ดอีกก็คือแกงเนื้อควายใส่มะเขือ
นี่โดยผักเป็นเนื้อแล้วนะใช่เป็นเนื้อควายเหมือนกัน
ของคุณเป็นข้าวเกลียบหนังควายไปแล้วนะอันนี้ใช้เนื้อมาทำนะคะ
ผักทุกชนิดก็จะหาซื้อจากในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีเมนูของหวานอย่างลอดช่องเอาไว้บริการอีกด้วย
สำหรับราคาอาหารนะคะถ้าเกิดว่าเป็นข้าวราดแกงกับข้าวสองอย่างอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
แต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวจานเดียวเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ สี่สิบ ไปจนถึง แปดสิบ บาทนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เปิดให้บริการมาระยะหนึ่งก็พบว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมาก
ต้องขยายพื้นที่ร้านเพิ่มขึ้นให้ใหญ่ขึ้น
ขายในแต่ละวันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเลยค่ะคุณ

โดยร้านนี้จะเปิดบริการเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นนะคะ

ส่วนการแต่งกายของพนักงานในร้านนะคุณก็จะต้องแต่งเป็นสาวชาวบ้าน
เพื่อให้เข้าบรรยากาศกับพื้นถิ่นภาคใต้กันนิดนึง

นี่เจ้าของร้านก็มีการแบบผูกผ้าขาวม้าด้วย

ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นการลดปริมาณขยะลดมลพิษให้กับประเทศเราด้วยนะ
อยากแบบให้ทุกคนหันมาใช้วัสดุจากธรรมชาติในการเป็นภาชนะใส่อาหาร

ก็จะได้อรรถรสในการทานอาหารอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะคะ